คุณผู้ชมคะสำหรับนักแสดงหนุ่มหน้าใสอย่างนายณภัทรนะคะ
ลูกไม้ใต้ต้นของนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างแม่หมูพิมพากาเนี่ย
ก็ออกมาเปิดเผยว่าปลื้มอกปลื้มใจมาก
ผลงานภาพยนตร์เรื่องแรกในชีวิตของเขานะคะ
ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากบทเพลงพระราชนิพนธ์ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ค่ะ
ถือเป็นลูกไม้ที่หล่นไม่ไกลต้นจริงค่ะสำหรับนักแสดงหนุ่มนายนพัฒน์
ทายาทคนเดียวของนักแสดงสาวรุ่นใหญ่หมูพิมพกา
ขณะนี้มีโอกาสได้ชิมลางงานแสดงภาพยนตร์เรื่องแรกอย่างพรจากฟ้า
ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากบทเพลงพระราชนิพล
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
แถมยังได้โชว์ความสามารถด้านดนตรีในหนังเรื่องนี้
ซึ่งเขาถือเป็นเกียรติอันสูงสุดที่ได้ถ่ายทอดเรื่องราวในภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ
เป็นหนังที่เกี่ยวกับเพลงนะครับผมซึ่งเป็นเพลงพระราชนิพนธ์สามเพลงนะครับผม
เป็นเกียรติอย่างยิ่งสำหรับผมแล้วครับผมแล้วก็ ผมก็เป็นที่ผมชื่นชอบเพลงพระราชนิพนธ์ที่ท่านทรงประพันธ์อยู่แล้วด้วยนะครับ
แกะเองครับไม่เก่งด้วยค่ะนั่งดูวีดีโอแล้วก็แกะทีละอันครับ
เป็นความท้าทายที่ดีมากแล้วก็แต่ละครั้งที่ไปกองถ่ายสนุกมาก
พี่ทุกคนก็แบบตั้งใจกันทำงาน ผมคิดว่าจะเป็น หนังภาพยนตร์ที่ดีที่จะเป็นเหมือนเริ่มต้นปีใหม่สำหรับทุกคนครับผม
ซึ่งภาพยนตร์ที่น้องนายเล่นนะคะก็มีชื่อว่าพรจากฟ้า
เป็นการได้แรงบันดาลใจมาจากบทเพลงพระราชนิพนธ์ทั้งสามบทเพลงของในหลวงรัชกาลที่เก้านั่นเองค่ะ